พาไปที่ฉะเชิงเซาค่ะมีงูเหลือมขนาดใหญ่
เจ้าของบ้านบอกว่าอยู่ดีตู้กับข้าวล้ม

ไม่คิดว่างูจะทำให้ตู้กับข้าวล้มได้นึกออกไหม
ตื่นเช้ามาอีกทีโชว์ตัวกลางบ้านเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ

งูเหลือมไปอยู่ในบ้านของ นางสาว ชวนพิษเหลี่ยมรุ่งฟ้า เฮ้ยกลับมายังไง
เขาก็ใช้อุปกรณ์ไปช่วยกัน
แล้วก็งูเนี่ยค่ะเห็นไหมอยู่ในซอกตู้

เจ้าหน้าที่บอกว่าพยายามจะกัดด้วย
คืองูเหลือมงูหลามอย่าคิดว่ามันเชื่อง

ถ้ามันมาจากป่าไม่ได้อยู่ใกล้คนดุมากนะครับ

เจ้าของบ้านบอกว่านอนหลับอยู่สะดุ้งตื่น
เพราะว่าตู้กับข้าวเนี่ยล้มกระแทกพื้นเสียงดัง

สุดท้าย ตอนเช้ามาอ้าวมันนอนอยู่กลางบ้านนะคะ ขึ้นบ้าน
งูก็ตกใจเจ้าของบ้านก็ตกใจ
งูก็เลื้อยหนีไปอยู่ข้างตู้เสื้อผ้า
กู้ภัยก็มาช่วยจับให้ค่ะ
ตู้ข้าวล้ม เออ มันมันมาตู้ล้มแล้วมันก็มาหาพี่ไปเรื่อยๆเนี่ยถึงข้าว เออแล้วเขาอยู่คนเดียวด้วยนะ เนี่ยเขาไม่กลัวเนี่ย เขารู้เนี่ยเขาเห็น เรานอนอยู่เนี่ยนะ ไม่ ไม่รู้ใช่ป่ะหรือว่า ไม่รู้เป็นงู เนี่ย แรงเยอะนะตู้กับข้าวล้ม ครับ
คือบ้านคุณตาผมที่ระยองเนี่ยนะ เลี้ยงหมา

มีอยู่วันหนึ่งหมาไปเห่าแถวอ่างบัวอ่างบัวเป็นอ่างปูนอะ อ่างปูนนี่หนักนะ ยกกันทีเนี่ย

อ่างมันขยื่นขยื่นทั้งที่มีมีมีทางโอ่งบัวอีกโอ่งนะ
แล้วเชื่อไหมอะไรอยู่ข้างใต้งูเห่าไม่ถึงขั้นงูเหลือมนะ
แรงมันเยอะขนาดที่ว่ามันทำให้อ่างปูนที่คนยกกันเป็นห้าคนสิบคน

ครึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นงูเนี่ยนะโอ้โหแค่งูเหลือมเนี่ยถ้ามันรัดคอคุณนะคุณเขียวแบบแป๊บเดียวตาย
โอ้โหดุด้วยนะคะก็ต้องระวังนะคะต่างจังหวัดเนอะตอนนี้
อ่า อ้าว ค่ะ